ช่วงนี้มาตรวจสอบเรื่องของการจราจรกันหน่อยนะคะ
หลายคนคงกำลังคิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันจะเลือกไปเส้นทางไหนดี
พาคุณผู้ชมไปดูการจราจรบริเวณถนนมิตรภาพก่อนเลยละกัน
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคนเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะ
เขาบอกว่าจากสระบุรีถึงนครราชศรีมาตอนนี้ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ
หนาแน่นช่วงก่อนถึงลำตะคองค่ะผู้สื่อข่าวเราอยู่ที่นั่นแล้ว
คุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดจากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คุณผู้ชมเห็นรถที่ติดอยู่ด้านหลังจำนวนมากนะครับ
อย่าเพิ่งตกใจตรงนี้เป็นช่วงที่ก่อนจะถึงลำตะคองนะครับ
ก็คือถนนมิตรภาพช่วงอำเภอปากช่องเนี่ย รถจะติดตรงนี้มากนิดนึง
เพราะว่ามีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์นะครับสายบางปะอินนครราชศรีมานะครับ
แต่จะติดตรงนี้ประมาณสักสิบกิโลเมตรนะครับซึ่งมีทางเลี่ยงด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาบอกกันว่าเป็นจุดไหนนะครับซึ่งภาพรวมทั้งหมดนะครับ
จากสระบุรีถึงนครราชสีมาซึ่งเป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับ
ถือว่าปีนี้รถค่อนข้างเคลื่อนตัวได้ดีทีเดียวครับ
ไปดูภาพบรรยากาศนะครับการจราจรถนนมิตรภาพนะครับ
จากสระบุรีไปจนถึงนครราชสีมาถือว่าเป็นเส้นทางสู่ภาคอีสาน
ก่อนจะแยกไปอีสานเหนืออีสานใต้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงสายที่ผ่านมารถยนต์ก็มีจำนวนมาก

เจ้าหน้าที่ก็เปิดช่องทางพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งเลน
ตั้งแต่ช่วงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเป็นต้นไปครับ
ระหว่างทางเนี่ยจะมีช่วงที่รถหนาแน่นอยู่ที่อำเภอมวกเหล็ก
แล้วก็กลางดงตรงนี้รถเคลื่อนตัวได้ช้าอาจจะทำให้เสียเวลาเพิ่มเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้รถจะมาติดหนักเนี่ยช่วงก่อนถึงเขื่อนลำตะคอง
ทำให้รถติดยาวในจุดนี้สิบกว่ากิโลเมตร
ที่เคลื่อนตัวค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับประกอบกับการก่อสร้าง
ทำให้ช่องทางการเดินรถมีน้อยลง ตรงนี้จะอยู่ในเขตอำเภอปากช่องนะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับมีเส้นทางที่จะสามารถหลีกเลี่ยงตรงจุดนี้ได้
เมื่อเดินทางมาถึงก่อนจะถึงปากช่องเนี่ยนะครับให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลขสองสี่
ผ่านตัวอำเภอปากช่องไปเลยนะครับตรงนี้รถไม่ติดถนนโล่งเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็จะกลับมาบรรจบกับเส้นทางหมายเลขสองก็คือถนนมิตรภาพ
ช่วงใกล้จะถึงเขื่อนลำตะคองตรงนี้ก็อาจจะพบกับรถติดตรงนี้อีก
เพียงแค่ประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีสะพานข้ามคลองหินลับ
ที่ทางจะแคบลงลดไปลดลงไปประมาณหนึ่งเลนก็เหมือนกับคอขวดนะครับ
แต่พอพ้นมาแล้วถึงลำตะคองรถก็ยังไม่ติดนะครับ
ไปจนถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาในช่วงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น เดินทางขึ้นสู่ขอนแก่นอีสานเหนือนะครับ
หรือว่าจะเดินทางไปสู่ถนนสายสองสี่เส้นทางอีสานใต้ในช่วงสายนี้

วันก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นจำนวนมากแล้ว
ก็ทำให้การจราจรภาพรวมที่ถนนมิตรภาพ
ในช่วงสงกรานต์ปีนี้ไม่แออัดมากนักนะครับ
ก็บอกนะครับว่า เริ่มมีรถหนาแน่นเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ

แต่ถือว่าปีนี้ปริมาณรถไม่หนาแน่นเท่ากับปีก่อน
คาดว่าประชาชนเนี่ยจะหลีกเลี่ยงเส้นทาง
เพราะว่าทราบดีว่าตอนนี้มีการก่อสร้างทางด่วนพิเศษ

ก็ทำให้รถไม่หนาแน่นมากนักนะครับ

ตอนนี้นะครับรถก็ยังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ว่าช่วงนี้รถจะติดหนักนะครับ
ก็มีตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกนะครับ
สำหรับประชาชนที่เดินทางขับรถด้วยความเหน็ดเหนื่อย
ก็อย่าลืมนะครับควรจะแวะพักข้างทาง
ซึ่งมีตำรวจจราจรแล้วก็เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างเนี่ยนะครับ
คอยตั้งเต็นต์เป็นจุดบริการให้จอดรถพัก
แล้วก็พักผ่อนอิริยบทก่อนที่จะเดินทางไป
ประเพณีสงการกับญาติพี่น้องได้อย่างมีความสุขครับ

ก็ถือว่ายังเป็นบรรยากาศการเดินทางที่โอเคอยู่
ยังพอไปได้ ยังไปได้รถยังเคลื่อนตัวได้อยู่นะคะ